คุณผู้ชมค่ะมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่ถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้
ก็คือเป็นคลิปที่พลเมืองดีเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ชนกับรถโม้ปูนที่บริเวณแยกเอกมัยเหนือถนนเพชรชบุรีตัดใหม่
หน้าตาคุ้นหน้าตาคุ้นไหมคุณเพราะว่าเนี่ยค่ะ
หนุ่มที่ใส่เสื้อเชิดสีขาวเนี่ยคือพลเมืองดีคนนั้น
และเราสังเกตดูดีนี่คือใครรู้ไหม
ถูกต้องแล้วนะคะเจ้าหน้าที่เขากำลังชุลมุนช่วยเหลือกันอยู่เลย
แล้วก็มีรถเบ้นสีขาวคันหนึ่งมาจอด
พอจอดเสร็จป๊าบพลเมืองดีก็ลงมาเข้าให้การช่วยเหลือผู้ที่บาดเจ็บทันที
อย่างที่บอกไปพลเมืองดีเสื้อขาวคนนี้ก็คือคุณหมอฤทธิ์นั่นเอง
ฤทธิ์เนี่ยนะเป็นนักร้องขวัญใจวัยรุ่นแล้วใช่ไหม
ปัจจุบันนะคะยังเป็นแพทย์ประจำอยู่ที่ศูนย์พยาบาล ที่โรงพยาบาลศูนย์รังสิต
ซึ่งหมอฤทธิ์ก็เปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าชั่วโมงนั้นน่ะ
คือเขาไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่ากำลังจะขับรถไปที่ตึกแกมมี่ไปทำงาน
แต่ว่าด้วยความที่ตัวเองเป็นหมอใช่ไหมเห็นเหตุการณ์เห็นผู้บาดเจ็บขาหักผิดรูป
เลยต้องตัดสินใจลงไปให้การช่วยเหลือทันทีนั่นเองค่ะ
ก็มีความสุขแต่มันไม่ใช่ที่แบบที่คนอื่นเห็นแต่มันก็แบบ ก็ดีใจที่ได้ช่วยเขาอย่างเงี้ย
สัญชาตญาณมันก็ต้องลงไปช่วยโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
มันยังไม่มีทีมแพทย์กับกู้ภัยเข้ามานี่ก็เลยนี่ก็เลยเลือกที่จะลงไปแล้วก็ไปช่วยเขา

ลึกก็ได้แต่แบบก็อยากให้เป็นตัวอย่าง
ว่า สมมติว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่ต้องเป็นหมอก็ได้นะครับ ลงไปช่วยเขาเท่าที่เราจะทำได้
เป็นแบบความรู้สึกของหมอฤทธิ์จริงแล้วคือไม่ต้องเป็นหมอก็ช่วยพลเมืองได้
แต่ด้วยความที่เป็นหมอไงจัญญาบันมันก็สำคัญมากหน้าที่ก็สำคัญเช่นเดียวกัน
เขาบอกว่าทำไปตามสัญชาติยานเลยแต่ก็ในโซเชียลเนี่ยเขาก็ไม่วายนะ
มีดราม่าว่าหมอฤทธิ์เนี่ยโดดลงไปช่วยแล้วรถตัวเองล่ะ
จริงแล้วหมอฤทธิ์เนี่ยเขาจอดรถแล้วถึงลงไปช่วยนะคะมีขั้นมีตอนอย่างชัดเจน